คือคุณป้าอายุห้าสิบหกคุณพี่ดีกว่ามั้ง

เป็นดิฉันนัดเจอเลยนะ เอาตำรวจไปด้วย เออ ถูกต้องคุณพี่เขาทำแบบนั้นก็ช็อกเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวมาเจอกัน
โจรมันก็ย่ามใจมันก็มาเขาเตรียมพร้อมแล้วเขาเอากู้ภัยตำรวจมารออยู่แล้วไงแล้ว
มันก็มาจริงคุณผู้ชมสุดท้ายล็อกจับได้คาหนังคาเขาพร้อมกับของกลางแบบนี้
แม่เอาของเข้าไปยังจะไปขอมีเซ็กกับเขาอีกนะครับ
ปกติเนี่ยขอเบอร์ขอใจแลกเบอร์โทรอันนี้ขอมีเซ็กแลกมือถือ
แลกมือถือ ก็ไปหารือหันต่อได้ที่โรงพักเลยจ้า
ถูกต้องครับตำรวจและกู้ภัยรวบตัวได้
ชาวบ้านเขาก็ไปมุงดูช่วยกันจับกลุ่มตัวนายคนนี้ครับ
เขาเรียกว่าป้าละอองป้าละอองนะหรือเรียกพี่ละอองก็ได้นะครับป้าละอองเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยโทรศัพท์มือถือเนี่ยลูกสาวเนี่ยทำงานต่างประเทศซื้อให้
ขณะที่นำไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนภาษาที่ร้านมือถือเพราะคุณป้าเปลี่ยนไม่เป็น
ก็เผลอครับลืมไว้วางไว้ที่หน้าตะก้าของรถมอเตอร์ไซค์
ไม่รู้ว่าขโมยไปหยิบไปตอนไหน
แต่พอมารู้ตัวคือโทรศัพท์หายไปแล้ว

เอามาคืนเถอะป้าอยากได้โทรศัพท์คืน

เขาบอกว่าถ้าผมเอาไปคืนให้จะได้อะไรล่ะ

ขอมีอะไรด้วยสักครั้งได้ไหม
คือขอมีเพศสัมพันธ์แลกกับโทรศัพท์คืน
คือเขาบอกตอนนี้เขาอาบน้ำรออยู่แล้ว
แล้วเขาก็ล้างอวัยวะเพศรอจนแห้งไปสองรอบแล้ว

นะคุณป้าก็บอกว่าได้ยินปุ๊บตกใจมาก

สุดท้ายเอากู้ภัยกับตำรวจไปรออยู่แล้วไง

ก็เลยรับโทรศัพท์ได้ยินเสียงไก่ได้ยินเสียงพัดลม พอรับแล้วก็บอกว่าเธอโทรศัพท์พี่ไปใช่ไหมเอามาคืนพี่สาพี่ยังไม่แจ้งความนะพี่จะไม่เอาความกับเธอเพราะเธอจัดที่ติด จี พี เอส ลูกสาวก็ส่งมาให้ เขาบอกว่าถ้าผมมาไปคืนพี่แล้วผมจะได้อะไร ว่าเธอจะอะไรจากพี่ แล้วก็แบบว่าขอแบบอะไรอะพวกเนี้ย ยังมีหน้ามาบอกว่าล้างรอ
รอบนะคุณผู้ชมนะฮะแม่เอาล้างรอไปล้างต่อในคุกแล้วกัน นะฮะ นายชัยวัฒน์เขาบอกว่าที่ขโมยโทรศัพท์มือถือเพราะว่าต้องการจะเอาไปขายหาเงินไปรักษาแม่แม่ป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ความดันนะครับนะอยู่ที่โรงพยาบาลนักข่าวถามต่อเอ้าแล้วที่ไปขอมีอะไรกับเขาแล้วก็อะไรแบบนี้แลกกับโทรเออ ไป ศัพท์มือถือจริงป่ะเขาบอกว่า เขาก็ไม่ตอบแล้วก็นั่งเงียบๆนิ่งๆแบบนี้เลยแบบมึนๆไปนะตำรวจก็เลยส่งไปดำเนินคดีข้อหาเรื่อง